ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

เจ็ดแสนกว่าหุ้นเนี่ยจะต้องคืนให้กับผม คือผมให้คุณอาณฤมลและคุณอาคนึงนิดเป็นต
แทนไปซื้อหุ้นจากคุณอาปัญญา คุณอาคนนึงนี่เขายืนยันที่จะคืน
ครับ ก็ยังเป็นก็เขาก็ทะเลาะกันมาตลอดที่คุณอานฤมลเขาไม่ยอมคืน ถ้าฟังจากคุณแทนทองคือคุณอาสองท่านเห็นไม่ตรงกัน

ถามตรงนะคะนี่คือรอบล่าสุดของความขัดแย้ง
ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมรดก

อืม จะเรียกว่าขัดแย้งล่าสุดไหม
ก็ผมไม่อยากใช้คำนั้นนะ

ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้อย่างที่เราบอกไว้นะคะ
ว่าถ้าวันนี้ผู้ที่ถูกพาดพิงเมื่อวาน
ไม่ตอบรับมาก่อนว่าจะใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ในการชี้แจงเมื่อวานี้เราก็จะไม่ได้คุย

วันนี้ต่อเนื่องค่ะเมื่อวานมีคนที่ถูกพาดพิง
อยู่สองชื่อเป็นอาของคุณแทนทองนะคะ
ก็คือคุณนรมนกับคุณคนึงนิด
ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นตัวแทนของคุณนรมนนะคะ
เป็นทนายความในขณะที่คุณคนึงนิดเอง
ก็ใช้สิทธิ์แต่ขอใช้สิทธิ์ผ่านการโฟนอิน
ซึ่งน่าจะได้คุยกันในช่วงที่สองนะคะ
จากเรื่องที่เราคุยกันไปเมื่อวานี้นะคะ
ถือว่าเป็นรอบล่าสุดที่เราได้ยินชื่อของตระกูลนี้
เกี่ยวข้องกันกับทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมรดก

เพราะจริงน่าจะจบไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
เพราะตอนนั้นคุยกันเกือบห้าสิบคดีนะคะคุณผู้ชม
แล้วทุกอย่างก็จบไปแล้วแล้วข่าวก็หายไปเลยค่ะ
แล้วก็มีการตั้งผู้บริหารขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่แล้ว
แล้วตลอดทั้งปีมันก็มาผุดข่าวใหม่จนกระทั่งต้นปีห้าเก้านี้นะคะ
ก็คือผู้ที่เป็นถ้าที่ฉันนับอย่างง่ายนะคะคนเป็นหลาน
ฟ้องอาสองคนอยู่ตอนนี้ว่าไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้
ทำไมเขาถึงไม่ได้หุ้นมาเป็นชื่อเขา
เพราะตอนแรกตกลงกันว่า เรียนใช้ภาษาง่ายนะคะ
คือเหมือนอาซื้อแทนแต่มันต้องเป็นของผมนะ
สุดท้ายชื่อน่ะต้องใส่ชื่อผมแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้
แล้วพอตัวเองใช้สิทธิ์ในการไปฟ้องปุ๊บหลุดหมดค่ะ
เก้าอี้ในทุกบริษัทของตระกูลธรรมวัฒนะ
วันนี้เราจะคุยกับ ทนายความของคุณนรมนธรรมวัฒนะนะคะ

แขกรับเชิญของเราเมื่อวานนี้คุณอารามชาวสุโขสวัสดีค่ะ

เมื่อวานนี้มีสองชื่อที่ถูกพาดพิงแน่นอนไม่มีคุณอารามนะคะ
แต่ว่าคุณณฐามาแทนคุณนรมนนะคะ
เมื่อวานนี้ถ้าคนฟังรอบล่าสุดนี้เนี่ย
ก็คือว่าคุณแทนทองบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ในหุ้น
ประมาณเจ็ดแสนกว่าหุ้นของสองบริษัทนะคะ
แล้วมีการตกลงกันไว้ว่าอาสองคนเนี่ย
ซื้อมาจากคุณปริญญาคือคุณอาอีกคนนึง
แล้วตัวเองน่ะไม่ได้เป็นคู่ความตอนที่มีการปรณีประนอมกันนะคะ

สุดท้ายแล้วพอตัวเองไปทวงว่าต้องเป็นชื่อของผมสิ
ครับ ครับ แล้วไม่ได้ แล้วเมื่อวานที่คุณแทนทองเล่าคือ
คุณอาท่านหนึ่งคือคุณคนึงนิดไม่มีปัญหาคืนให้
แต่ที่ยังมีปัญหาอยู่คือคุณนรมน
คุณอารามเรื่องเป็นยังไงทางฝั่งของคุณนรมนคะ
ที่ทางฝ่ายคุณแทนทองอ้างว่า
แต่งตั้งตัวแทนสองท่านเนี่ย คือคุณคนึงนิดกับคุณนฤมลเนี่ย
ไปซื้อหุ้นจากคุณปริญญาเนี่ยขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
ผมพูดแทนคุณนฤมลนะครับ
คุณถนัดพูดแทนกี่คน ผมพูดแทนคนเดียว
เพราะว่าผมเป็นทนายความของคุณนรมนคนเดียว
ส่วนคุณคนึงนิดท่านจะมีความเห็นยัง

เขาจะไปตกลงกันกับคุณแทนทรยังไงผมไม่ทราบ

ไม่เคยแต่งตั้งตัวแทน ไม่เคยตกลงรับเป็นตัวแทน
ไปเจรจาซื้อหุ้นแทนคุณแทนทองครับ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติแบบว่ากันตามกฎหมาย

ไม่มีการแต่งตั้งตัวแทนเป็นรายลักษณอักษร

ไม่เคยได้ยินพูดกันเลยเหรอคะ
ไม่มีครับเพราะว่าผมผมเป็นทนายความเรื่องนี้
ก่อนที่ผมจะรับคดี
มารับดำเนินการแก้ต่างให้กับ คุณนฤมลเนี่ย
ผมต้องสอบสวนข้อเท็จจริงก่อน

ผมจึงจะต่อสู้คดี

ไม่มีพยานหลักฐานใดมายืนยันว่าเป็นตัวแทนเลยครับ

คือตอนที่มีการเคลียร์กันเกือบห้าสิบคดี

เพราะว่าคุณปริญญาขายหุ้นทั้งหมดมา

ตอนนั้นเนี่ยชื่อมีสองชื่อที่เราได้ยินกันในข่าวนะคะ

เรียนก็ถามคุณแทนทองว่าแล้วคุณเป็นตัวละครที่อยู่ดีก็ขึ้นมาได้อย่างไร
แต่คุณแทนทองก็บอกว่าใช่มันไม่มีรายละอักษรก็จริง
แต่ว่าธุรกรรมต่างเขาเข้าร่วมหมดเช่นตอนไปกู้แบงค์
ตั้งแต่แบงค์แรกหรือแม้กระทั่งเราอ่านในคำฟ้องเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่แบงค์แรกแบงค์แรกไม่ได้มากู้ผ่านตัวบุคคลนี้ขอไม่พาดพิงนะคะ
เขาก็เข้าร่วมด้วยแล้วก็มีเงินบางส่วนที่เขาจ่ายไปด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วจนกระทั่งมาต่อมาต้องกู้แบงค์ที่แบงค์ที่สองแต่ว่าเป็นเจ้าที่สามที่เขาขอกู้เนี่ยนะคะ
คือเขาก็เซ็นร่วมด้วยคำถามคือว่านี่มันยังไม่ได้บอกถึงการมีส่วนร่วมในการซื้อหุ้นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าธนาคารธนชาติเนี่ย ปฏิเสธการอนุมัติสินเชื่อสนับสนุนให้สินเชื่อ ที่เราขอเสนอไปเนี่ยนะฮะ

ธนาคาร ธนาชาติเพราะนั้นจึงไม่มีการกู้ไม่มีการธุรกรรมทำธุรกรรมนิติกรรมใดๆทั้งสิ้นครับ ค่ะ
ก็ คุณแทนทองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นผู้กู้ร่วมแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันด้วย
ลายมือชื่อที่ปรากฏในเอกสารต่างๆเนี่ย คุณแทนทองทำในนามของกรรมการของบริษัท เป็นตัวแทนนิติบุคคล ไม่ใช่ทำในนามส่วนตัวครับ
คือเซ็นชื่อเหมือนกับเป็นบริษัทไปกู้ใช่ไหมคะความหมายที่คุณอารามบอก
ไม่ไม่ใช่เหมือนกับนะฮะเป็นเลยครับบริษัทไปกู้ไม่ใช่ไม่ใช่คุณคนึงนิดหรือคุณนฤมลไปกู้
แล้วคุณคนึงนิดกับคุณนรมนตอนไปกู้ในนามอะไรคะบริษัทเหมือนกันหรือเปล่าคะ
บริษัทครับผู้ที่ไปลงนามเนี่ยลงนามกู้ในนามบริษัทครับ

ถ้าจะบอกว่าคุณแทนทองมีส่วนในการทำธุรกรรมทางการเงินคือไปร่วมกู้ร่วมเซ็นด้วยเนี่ย
นิติบุคคลเท่านั้นเอง
อันนี้ข้อสองนะ คะเรียนขอย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนตั้งต้นครับ
คุณอารามได้อยู่ในขั้นตอนการเจรจา
ที่คดีหายไปหมดเกือบห้าสิบคดีตอนปีห้าเจ็ดหรือเปล่าคะ?
ก็ไปไปร่วมฟังการไก่เกลี่ยด้วยครับ
คือตอนนั้นที่มีการปรณีประนอมดิฉันถ้าใช้คำผิดขออภัย
คือที่มีการจัดการคดีกันแล้วก็จบที่คุณปริญญาขายหุ้นมาให้พี่น้องตัวเองเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่ามันไม่มีคำพูดหรือข้อตกลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณแทนทองออกมาเลยหรือคะ
ไม่มีครับ เป็นเป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างคุณปริญญากับคุณคนึงนิดและคุณนฤมลครับ
แล้วคุณคนึงนิดหรือคุณนรมนมีนอกรอบกับคุณแทนทองโดยมีคนอื่นรับรู้ด้วยไหมคะ
เรื่องที่เขากล่าวหาในคำฟ้องนี้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่เคยรับเป็นตัวแทนไปเจรจาซื้อหุ้นแทนเลย
เพราะว่าการที่จะซื้อขายหุ้นกันนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาต่างตอบแทน
ผู้ซื้อจะต้องชำระราคา
ทีนี้ตามคำฟ้องก็ไม่ปรากฏเลยว่าคุณแทนทองเนี่ยชำระราคาค่าหุ้น
ไม่มีไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นสัญญามันเกิดขึ้นไม่ได้
ด้วยเหตุผลประการนี้ประการหนึ่ง
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือในสัญญาประนีประนอมยอมความ ข้อ สิบเอ็ด
จะขายหุ้นให้แก่บุคคลอื่นเนี่ยจะต้องแจ้งให้คุณปริญญาทราบก่อน

ใช่เป็นบุคคลนอกสัญญายอมครับ
ตอนนั้นที่เป็นสัญญายอมกันแน่นอนไม่มีชื่อคุณแทนทองแน่

คุณแทนทองก็อ้างเหมือนกันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคู่ฟ้อง

เนื่องจากไม่ได้เป็นคู่ความไงคะคุณแทนทองก็เลยบอกว่าเหมือนกับ
ก็พูดตกลงกันไว้ว่าให้อาทั้งสองเนี่ยทำหน้าที่นี้ไปเลย
แล้วสุดท้ายก็จะต้องมีการมาแบ่งว่าเป็นของเขาด้วย
ไม่ได้ครับ ไม่ไม่มีครับไม่ปรากฏ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะคือไม่ปรากฏเป็นลายลักษณอักษร
เป็นหลักฐานใดๆทั้งสิ้นที่ยืนยันว่า คุณนฤมลเนี่ยทำแทนคุณแทนทอง

คุณอารามกำลัง กำลังตัดเรื่องของการพูดด้วยวาจาทิ้งด้วยป่ะ
เขาอาหลานกันนะคะ
ไม่เรียกว่าตัดครับไม่ไม่เรียกว่าตัดปัญหานะฮะ
เป็นเรียกว่าเรียนข้อเท็จจริงให้ คุณจอมขวัญกับประชาชน ที่ชมรายการทราบ นะฮะ
เพราะว่าการตั้งตัวแทนมันก็ไม่มีลายลักษณ์อักษรอยู่แล้วตามคำฟ้องก็ยอมรับ ตามคำฟ้องก็ไม่มี
แต่เขาเป็นอาหลานกันนะคะบางทีมันไม่ต้องใช้รายละอักษรไหมคะโทษ
ถ้าที่ฉันคิดในแง่ดีนะคนเป็นหลานแล้วตัวเองไม่ได้เป็นคู่ฟ้องไว้ใจอา ครับ
แล้วโทษนะคะถ้าเขาเกิดคิดว่าเอาทำไมคุณอาไม่ทำตามที่เราตกลงกันไว้ล่ะ
การซื้อขายการการการซื้อขายการโอนหุ้นกันของทุกบริษัทในคดีนี้นะครับ
จะต้องทำหลักฐานการโอนเป็นลายลักษณ์อักษร ลงลายมือชื่อผู้โอนผู้รับโอนและพยาน
แล้วก็ขออนุมัติจากบริษัทครับมีข้อบังคับไว้ชัดเจน
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ทำตามข้อบังคับเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นนะฮะข้ออ้างของเขา
ถ้าที่ฉันเอาตามตามคำฟ้องเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่าตอนแรกไปกู้ธนาคารหนึ่งแล้วไม่ได้จบไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาขอกู้เอกชนก็คือจากตัวบุคคลนะคะ
แล้วที่บอกว่าเขาต้องเป็นผู้ค้ำประกันการกู้ยืม
และนำโฉนดที่ดินวางเป็นประกันการกู้ยืมด้วยเหรอคะ
คือ จะจะเหมือนว่าเขาไม่มีตัวตนเลยเหรอคะ?ครับ
คือตามที่เขาอ้างเนี่ยนะฮะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจริง
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหตุผลเพียงเท่านั้น
ปรากฏหลักฐานเพียงที่เขากล่าวในฟ้องเพียงเท่านั้น
แล้วก็จะมาอ้างว่าคุณคนึงนิด คุณนฤมลเป็นตัวแทนเขา
อันนั้นไม่ไม่ใช่หลักฐานยืนยันเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้ครับ
คุณอลามคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะพักกันนะคะ
คือตอนที่มีการประนอมกันตอนปีห้าเจ็ดที่ทุกคดีมันหาย

แล้วก็เกิดการขายหุ้นจากคุณปริญญามาให้ สองท่านนี้

คำถามของดิฉันคือว่าเข้าใจตรงกันไหมคะ
ระหว่างคุณนรมนกับคุณคนึงนิดนะคะ
สองท่านนี้เข้าใจเรื่องคุณแทนทองตรงกันไหมคะ
เข้าใจครับ เข้าใจ
แต่ส่วนคุณคนึงนิดเนี่ยจะคิดอย่างไรในภายหลัง
หรือจะไปมีข้อตกลงกับใครเนี่ย
ผมเคารพสิทธิ์ของท่านทั้งสองนะฮะ
ผมจะไม่ไปไปก้าวก่ายความคิดของเขา
คุณอล่ามกำลังจะบอกว่า ตอนนี้คุณนรมนกับคุณคนึงนิดคิดไม่เหมือนกันเหรอคะ?
คุณคนึงนิดเนี่ย เขาก็ ปฏิบัติโดยชัดแจ้งมาแล้วว่า

เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะเห็น
เห็นชอบด้วยกับการที่คุณแทนทองฟ้องมา
ดิฉันไม่แน่ใจว่าฉันเข้าใจความหมายคุณอล่ามถูกต้องไหม
เดี๋ยวขอคุยกับคุณคนึงนิดนะคะที่เรานัดไว้เราน่าจะได้
คุยนะคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าตกลงแม้แต่คุณ
นรมนกับคุณคนึงนิดซึ่งนั่งอยู่ในห้องเดียวกันตอนนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำธุรกรรมเหมือนเป็นเหมือนกับคนฝั่งเดียวกันเนี่ยทำไม
ถึงเข้าใจไม่เหมือนกันนะวันนี้สักครู่ค่ะ
อีก
อีกหนึ่งท่านที่ถูกพาดพิงนะคะคุณคนึงนิดธรรมวัฒนะนะคะ
มีศักดิ์เป็นคุณอาของคุณแทนทองเช่นเดียวกันนะคะ

ค่ะเรียนเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
วันที่มีการประนอมกันเมื่อตอนปีห้าเจ็ดที่คดีมันหายไปหมดเนี่ยนะคะ
วันนั้นคุณนรมนกับคุณคนึงนิดเนี่ยเข้าใจข้อตกลงตรงกันหรือเปล่าคะ
ตรงกันค่ะตรงกันว่าเป็นของน้องเดียหุ้นของคุณทั้งทองเนี่ยจะเป็นของน้องเดีย
เพราะน้องเดียเจรจากับคุณปริญญาโดยตรงในศาลเลยในในห้องไกล่เกลี่ยค่ะ
วันนั้นคุณแทนทองหรือว่าคุณเดียเนี่ยอยู่ในห้องนั้นด้วยถูกไหมคะ แล้ว

มีการทำลายลักษณอักษรไหมคะ
เออไม่ได้ทำลายลักษณ์อักษรค่ะแต่ท่านผู้พิพากษาก็อยู่นะคะท่านเจษฎาก็อยู่
ทำไมถึงไม่ทำรายลักษณอักษรนะคะแล้วมันจะมีผลทางกฎหมายเหรอคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะดิฉันกับนรมนเนี่ยเป็นคู่สัญญา
ค่ะ ค่ะ คือเป็นเป็นคู่ที่ซื้อหุ้นจากคุณปริญญาใช่ไหมคะ

แล้วคุณคุณนรมนเนี่ยเป็นคนชวนคุณแทนทองมาซื้อหุ้นห้างทองกลับ
เพราะว่าตอนนั้นหุ้นห้างทองปริญญาจ่ายมาแล้วจำนวนนึง
ทีนี้ถ้าลดจำนวนนี้ไปได้ดิฉันกับนฤมลก็จะลดจำนวนหนี้ที่จะต้องกู้ลงนะคะ
ตกลงกันเอาไว้อย่างนั้นคุยกันอย่างนั้น
ทีนี้ ก็เลย คุณแทนทองเนี่ยเขาก็เจรจากับคุณปริญญาเอง
โดยมีทั้งทนายฝ่ายปริญญาเนี่ยทนายอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ในห้อง ทั้ง ค่ะ
วันนั้นทั้งหมดมีสิบคนอยู่ในห้องตลอดเวลามีสิบคนอยู่ในห้องนะคะ
ก็เจรจากันทุกคนก็ได้รับรู้หมดเหมือนกัน ว่าหุ้นของห้างทองเนี่ยจะต้องขายให้เดีย
ไม่มีใครแย้งขึ้นมาว่าควรทำเป็นรายลักษณอักษรเหรอคะ
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคู่กรณีกับปริญญาค่ะ
แล้วเราเนี่ยจะต้องทำในนามของเราก่อน
แล้วเราจะต้องมาโอนให้แทนทองทีหลังในหุ้นส่วนของ ของเอ่อห้างทอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย

ซึ่งณวันนั้นเนี่ยคุณนรมนเข้าใจตรงกับคุณคนึงนิดหรือเปล่า

ตอนหลังนี่มาเปลี่ยนกลับเองคุณนรมน
คือถ้าถ้าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ว่า
คือเขาเห็นว่าดิฉันเป็นคนไม่มีลูกจะเอาหุ้นให้ใครหรืออะไรยังไงมันไม่ใช่นะคะ

แม้กระทั่งคุณอลามเองอะวันที่แทนทองตกลงราคาหุ้นเนี่ยนะคะ
แล้วแทนทองเนี่ยคุณปริญญาเขาขอเพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากที่เขาวางเงินมาให้แล้วคุณปริญญาเขาบอกเขาขออาขอกำไรจากเรียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เดียเขาก็ยอมให้ มันก็เลยเงินก็บานบานไปอีกเยอะ
แล้วฉันก็ไปทุบเดียทุบเลยทุบในห้องนั้นทุบทุบปักปักปัก
เดียทำไมรีบตกลงทำไมไม่กลับมาคิดก่อนเขาเพิ่มราคาตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เสร็จแล้ว คุณปริญญาเพิ่มราคานะคะ
แล้วเสร็จแล้วคุณอล่ามเขาก็สะกิดดิฉันเพราะเขานั่งอยู่ซ้ายมือดิฉันอยู่ในห้องด้วย
ทนายอารามเนี่ยเขาบอกคุณนิดคุณนิดปล่อยน้องเดียเข้าไปเพราะน้องเดียเขาเป็นคนซื้อหุ้นเอง แค่นี้ค่ะ
คุณอารามก็อยู่ในห้องทนายอารามที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ที่คุณคนึงนิดเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือทุกคน เข้าใจตรงกันว่ายัง ไง ว่ายังไงคุณแทนทองก็จะมีสิทธิ์ในหุ้นถูกไหมคะ คือ วันที่เจรจา

เข้าใจค่ะเพราะปริญญาเขาเป็นคนบอกแทนทองเองว่าอารินขอกำไรเท่านี้นะ
ค่ะทีนี้คนที่เป็นคนกลางค่ะที่ไม่ใช่ทนายความของทุกท่านที่ไม่ใช่พี่น้องหรือว่าลูกหลานเนี่ยคนกลางตรงนั้นมีใครบ้างคะ
มีทนายกฤษดานามสกุลกฤษดาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทนายไกรศักดิ์ขัดคำทนายฝ่ายปริญญา
ค่ะที่ที่ไม่ใช่ทนายของทุกฝ่ายเลยมีไหมคะมีผู้พิพากษามีผู้ช่วยผู้พิพากษามีใครบ้างไหมคะ
ผู้หญิงภาคศาสตร์ท่านเจษฎาอยู่ในนั้น
ไม่ได้มีใครแย้งว่าต้องทำรายลักษณอักษรใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของดิฉันกับเอ่อ นฤมล ที่ไปฟ้องก่อนแต่ทีแรกเป็นคู่เป็นคู่ความแต่ทีแรก ทีนี้ ทีนี้
แล้วเราเราเนี่ยต้องเป็นตัวแทน เพราะว่าตอนที่หน่อยชวนไปเนี่ย ตอนที่คุณนฤมลชวนเดียไปซื้อเนี่ย
ดิฉันไม่ได้เป็นคนชวนแทนทองไปซื้อนะคะ คุณนฤมลเป็นคนชวนค่ะ กับทนายนรินทร์วงไทย เป็นคนชวน ค่ะเรียน
มีสิทธิ์ทุกมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น ธนาคารแรก
หรือว่ากู้จากบุคคลหรือว่าธนาคารล่าสุด
แต่ว่า เมื่อฟังคำชี้แจงจากคุณอารามไป กับเรา
ก็คือว่าทำในนามนิติบุคคลไม่ใช่ว่าคุณแทนทองคือคุณแทนทอง
คือคือมากู้ในนามเอาเอาบริษัทกู้เพราะเงินมันเยอะเอาบริษัทกู้ค่ะ
คุณแทนทองเซ็นแบบคือผมคือแทนทองมีส่วนร่วม
หรือว่าคุณแทนทองเป็นแค่คนที่นั่งเป็นกรรมการบริษัท
แล้วก็ไปกู้ในนามนิติบุคคลคะ
ไม่ใช่ค่ะตอนนั้นไปกู้ในนามนิติบุคคล
แล้วดิฉันกับแทนทองเนี่ยนะคะ
แล้วนรมนก็รู้กันว่าหุ้นห้างทองเนี่ยจะต้องเป็นของแทนทอง
เพราะว่าแทนทองไปเจรจาซื้อด้วยตัวเองในห้องไก่เกลี่ยนะคะ
ก็คุณปริญญาจะเป็นพยานได้ดีเพราะว่าคุณปริญญาเป็นคนขอกำไรจากคุณแทนทอง ค่ะ
คุณคนึงนิดแบบนี้นะคะขออนุญาตพาดพิงจากเมื่อวานที่คุณแทนทองพูดถึงว่า
ตัวคุณแทนทองได้ยินคุณอาผู้หญิงสอง ท่านเนี่ย มีปากเสียงกันเรื่องนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือที่ที่ทะเลาะกันคือเรื่องอะไรคะ คือคุณนรมนเนี่ยดิฉันได้
หุ้นจากของคุณห้างทองมาเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณนฤมลได้คุณห้างทองไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่คุณนรมนบอกว่าให้ดิฉันโอนหุ้นให้คุณแทนทองเนี่ยสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แล้วดิฉันก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็ได้หุ้นห้างทองมาเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องโอนแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์หน่อยต้องโอนเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่อยู่กับหน่อยเนี่ย
ให้แทนทองด้วยหน่อยเขาบอกเขาเปลี่ยนใจเขาไม่ให้แล้วเขาไม่ขายแล้ว
มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะเอา เขาก็พูดอย่างนี้นะคะ คุณนฤมล เอ่อถ้า
ถ้าคุณแทนทองเป็นผู้ที่มีส่วนในการซื้อขายหุ้นจริงนะคะ
ตัวคุณแทนทองได้มีการจ่ายค่าหุ้น ได้มีการ ไม่ไม่มีใครจ่ายค่าหุ้นเลยนะคะ
แต่คุณนรมนเนี่ยเขาตอนหลังเขายังไงไม่รู้เรียกแค่เก้าล้านห้าดิฉันก็วางไป
ล้านสองแสนห้าเดียวางมา สามล้าน แล้วหน่อยก็วางไปล้านกว่าคุณนฤมลวางไปล้านกว่าค่ะ อ่าอ่า ค่ะ

มีหลักฐานที่ฉันเอาเงินเข้าบัญชีคุณนรมน

แล้วเราก็ไปเจรจาที่ธนชาติด้วยกัน

คุณคนึงนิดขอคำยืนยันสุดท้ายนะคะ

วันนั้นเมื่อปีห้าเจ็ดเข้าใจตรงกัน

คุณแทนทองมีสิทธิ์ในหุ้นถูกไหมคะ

และจนถึงตอนนี้คุณคนึงนิด
ก็ยังยืนยันว่าคุณคนึงนิด

และ คุณคนึงนิดกำลังจะบอกว่า ขึ้นค่ะ

คุณคนึงนิด นรมนก็ต้องคืน
คุณนรมนต้องการหุ้นคุณปริญญา

เนื่องจากเวลาหมดจริงแต่ว่าได้ประเด็นทั้งหมดนะคะ

ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันยืนยันว่าคุณนฤมลก็ต้องคืนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณอารามค่ะ

ยังไงคะ ดูเหมือนจะบอกว่าคุณปริญญาคือฟังจาก

ฟังจากคุณคนึงนิดที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย

มีทนายทั้งสองฝ่ายอยู่หลายท่าน

ข้อตกลงในสัญญาประนีประนอมยอมความ นะฮะ แล้วผลของสัญญาประนีประนอมยอมความ ที่เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่า
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณคนึงนิด กับคู่ความคู่ความในคดีนี้
ที่ทำทำสัญญายอมเนี่ยก็มีข้อตกลงเพียงเท่านี้
แล้วศาลพิพากษาตามยอม
เมื่อสารพิพากษาตามยอม
ผลของกฎหมายก็คือ
ข้อสัญญายอมทุกข้อคือคำพิพากษานั่นเอง
จะแก้ไขหรือจะแปลความเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้

ที่คุณคนึงนิดบอกว่าในห้องมีผู้พิพากษาอยู่ด้วยถูกหรือเปล่าคะ

ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าถ้าทุกคนพูดต่างกันหมดเลย

ไม่ใช่ผู้พิพากษาคือคุณปริญญาป่ะคะ
ฉันต้องถามคุณปริญญาป่ะคะเรื่องนี้

คุณอลามนะตอนนี้เรากำลังเจอสถานการณ์ที่พี่น้อง

เรื่องที่ว่าคุณคนึงนิดเนี่ย
เขาจะคิดอย่างไรผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า
การพูดจารับหลังคนผมจะไม่ทำ นะฮะ ค่ะ
ผมก็เคารพในสิทธิ์ของท่านผมพูดตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะ

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ถ้า เรื่องนี้คุณนรมนกับคุณคนึงนิดเห็นไม่ตรงกัน
คือต้องสารอย่างเดียวหรือแค่คุณปริญญาเป็นคนยัน

ผมขอถามคุณจอมขวัญว่าถ้าคุณจอมขวัญตกอยู่ในฐานะ เดียวกันน่ะ กับคุณนฤมลน่ะ
คุณจอมขวัญจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไง

คนทั่วไปเลย ค่ะ เน้นสรุปจบไม่ได้แต่อันนี้คือถือว่าเป็นคำตอบนะคะ
เดี๋ยวตามกันต่อคดีนี้นะคะว่าจะมีข้อมูลมากกว่านี้ไหม

เดี๋ยวตามคดีนี้ต่อนะคะไทยรัฐตามต่อแน่นอนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวถัดไปเจอกับไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

สวัสดีครับ